ซึ่งเป็นนมข้นหวานที่ได้นำเอานมข้นคุณภาพดี
ถือว่าเป็นนมข้นหวานที่ ที่แบบว่า ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ก็ว่าได้

ผูกพันกันตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลย คือ
หนึ่งก็คือมีติดบ้านกันอยู่แล้ว

ตาม พวก ร้านหรือว่ารถรถพ่วง

ซึ่งมันก็จะเห็นผ่านมาในชีวิตตลอดเวลาอยู่แล้ว

เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีเบื้องหลังโฆษณาด้วย

แล้วก็หนังค่อนข้างที่จะ เป็น feel ที่แปลกใหม่ด้วย
เพราะว่ามันเป็นงานของขนม

ทำมาได้ดูดูเท่ครับผม
คือคือเป็นงานงานพวกของกินเนี่ย

แต่ว่าผลออกมาแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบเออแบบ
รู้สึกภูมิใจรู้สึกดีใจที่ว่าหนังมันมันเท่ด้วย
แล้วก็แถมแบบดูแล้วแบบดูอลังการ

ของนมข้นหวานที่แบบมาบุกในเมืองไทยอะไรเงี้ยครับผม ทานเยอะ
ทานเยอะทานเยอะครับทานเยอะ ทานเยอะแต่ก็ ออกกำลังกายอยู่แล้วก็เลยไม่ได้กลัวอะไรครับผมแล้วก็จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้หวานอะไรขนาด
นั้นนะครับผมใช่ไม่ไม่ได้อันตรายสุขภาพมาก
ทานนะครับอยู่ที่กองต้องทานเพราะว่าบางทีอากาศมันร้อนด้วยบางทีแบบเราอยู่กลางแดดด้วย
บางทีเดินทั้งวันอะไรเงี้ยบางทีเราต้องการน้ำตาลในในร่างกายเหมือนกันไม่งั้น

แล้วจริงๆทานทานนะครับถ้าถ้าถ้าทานในประมาณปริมาณ

ได้เลยครับ ฝากด้วยนะครับกับนมข้นหวาน
ที่สุดของนมข้นหวานที่สุดของความอร่อยต้อง
ก็ฝากไว้ด้วยกันอยากให้ทุกคนมาได้ได้ลองชิมกันรับรองว่าเอ่อ
มีติดบ้านไว้มีพกง่ายด้วยติดไปไหนติดไปในกระเป๋าก็ได้
กินกับเอ่อขนมที่คุณชอบกับเครื่องดื่มที่คุณรัก

ใช่ครับใช่ครับ ไปทำบุญมาสองสังเวยที่เหลือครับผมไปที่ประสูติกับปรินิพพานครับผม
จริงๆแล้วก็คุยกันไว้ประมาณ เกือบเกือบปีแล้วครับแพลนกันไว้หลังจากที่ได้ได้ไปที่พุทธคยากับเขาคิชกูฏนะครับผม
ก็จริงก็มีคณะเพื่อนแม่อะไรไปด้วยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ
ก็ไปก็ได้ไปเรียนรู้ประวัติของพระพุทธศาสนาด้วยได้ไปพักผ่อนได้ไป รับเอาวัฒนธรรมของอินเดียมาด้วย

ตั้งใจยังไงเป็นพิเศษไหมคะถึงแบบไปแบบนี้ อืมไม่ไม่
ไม่ได้ตั้งใจอะไรนะครับก็ถือว่าไป คือหนึ่งคือพระธรรมวิทยากร ท่านเก่งด้วย
จริงแล้วก็เก่งทุกท่านแหละครับเพราะว่าเราก็ได้ไปเรียนรู้ พุทธประวัตินะครับ
ว่าสถานที่อย่างนี้มีความเป็นมายังไงแล้วก็เชื่อมโยงยังไงในแต่ละที่
ในแต่ละชมพูทวีปแล้วก็เชื่อมโยงไงกับสถานที่ต่างๆที่เกิดขึ้นในในประเทศไทย
จริงก็เป็นเรื่องที่เราควรจะรู้แต่เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนไงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ
ก็จริงราคาไม่เท่าไหร่ครับผมก็ซื้อไว้ถือว่าแบบชอบมันถูกชะตาก็เลยซื้อเก็บไปเลย

ครับผมเออถ้าแบบถ้าไปไปที่ไหน
อยากจะแบบแต่งเหมือนเขาหน่อยอะไรอย่างนี้

เขาก็แบบโอ้โหแต่งตัวดีจังเลยอะอะไร
ครับ กลัวมันจะ in trend เหมือนแฟชั่นสีชมพู อ๋อเอ่ออันอันอันนั้น in trend เหรอครับพี่
ไม่หรอกครับจริงใครใส่ก็ได้
เลขสิบแปดในงานเลขสิบแปดในงานบอลมีความหมายอะไรไหมคะ เรื่องบอลเลขสิบแปดเนี่ย เอ่อ ก็ก็
ก็ตามนั่นแหละครับที่บอกไปแล้วครับผมก็
ไม่ได้ใส่ง้อครับคือจริงๆ แล้วที่เลขสิบแปดเนี่ยคือตั้งใจใส่ไปอยู่แล้วตั้งแต่ตั้งแต่ อ่า
ตั้งแต่ประมาณแบบกลางปีตอนที่เขาจะจัดงานบอลแล้ว
ก็ถามว่าจะเอาเสื้อเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นช่วงจัดในเดือนมีนาด้วย
ก็เลยปีที่แล้วก็เคยใส่เลขวันเกิดตัวเองมาแล้วปีนี้
ก็เดือนวันเกิดน้องก็เลยใส่เลขสิบแปดไป
เออก็มีก็ก็ก็มีก็ต้องบอกอยู่แล้วครับว่าว่าว่าใส่เลขอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็ไม่ว่าอะไรเขาก็ขำๆของเขาไปครับผม เขาดีใจ
ก่อนหน้านี้มีเรื่องทะเลาะกันจริง ๆ แล้ว ไม่มีอะไรนะครับจริงๆแล้วไม่มีอะไร มันก็เหมือนเหมือนกับว่า
พระเอกนางเอกแบบไม่เข้าใจกันอะไรประมาณนี้ครับผม ไม่ไม่ ต่างกัน ฮะ อ่า งั้นแสดงมี ช่วงที่ ไม่เข้าใจกัน แสดงว่าตี

มันคือเรื่องที่ทุกคนก็ควรจะมีกันอยู่แล้ว
ถ้าคุณแบบว่าเออ คบกับใครรู้จักกับใคร

มันก็มันก็เป็นเรื่องแบบนี้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ฉันคือมัน ง้อว่า ก็คือแค่แฟนงอนกัน แต่ตอนนี้คือ เคลียร์กันแล้วหรือ จริงเหรอ แยกเพื่อนแม่ค่ะ เออ หูแดงเลย แค่แฟน งอนกัน งอนกันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้เอาแฟนงอนกันจริง ไหมนะดิจริงจริงๆก็ก็คือเราก็คุยกันแล้วครับผม

ความสัมพันธ์ยังเป็นเหมือนเดิมครับเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นครับ
จริงๆอย่างในข่าวเขาเขียนว่าแบบน้องให้จะงอนบ่อยอะไรเงี้ยงอนบ่อย อ๋อไม่ไม่
ครับไม่ครับไม่ครับผมผมยาย่าไม่ใช่คนที่แบบอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
จริงแล้วมันมัน มันไม่ใช่เรื่องที่ใครงอนใครหรือว่าใครง้อใครหรือต้องมานั่งงอนตามง้อ
ผมว่า มันผมว่าเราเขาเรียกว่าอะไร เป็นผู้ใหญ่พอที่จะคุยใช้คำว่าคุยกันให้เข้าใจมากกว่า
ว่าความต้องการหรือคืออะไร ใครเป็นแบบไหนไลฟ์สไตล์อะไรกันยังไง
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเราคุยกันแบบผู้ใหญ่มากกว่าคือเราไม่ทะเลาะ เราจะใช้คำว่าคุยมากกว่า
มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูเบาลงแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ เอ่อเรื่องใหญ่โตอะไร
ต้องบอกด้วยเหรอ เป็นเรื่องเวลาหรือเปล่า ไม่หรอกครับไม่หรอกครับไม่หรอกครับ ครับจริงๆช่วงที่ช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างแยกกันทำงานด้วย งานเยอะทั้งคู่
มันก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามันมีข่าวเรื่องพวกนี้ผมว่าก็คงไม่แปลกหรอกครับ
อาจจะเพราะห่างด้วยการทำงานมากกว่าครับ
เพราะว่าต่างคนก็ละครตอนนี้ไม่เล่นด้วยกันแล้ว
งานโฆษณาหรืองานอะไรมันก็มันเพิ่งมามีช่วงนี้อะไรประมาณนี้มากกว่า
ปกติดีครับไม่มีอะไรครับ
น้องก็เป็นคนที่ friendly แล้วก็เขาก็น่าจะคงจะคุยกับทุกคนที่แบบว่าที่ดีกับเขานะครับผมว่า
ผมว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร

ไม่มี เออไม่มี
ฮะมีจับได้เพื่อนไปสืบแล้ว
ครับไม่ครับไม่มีไม่มีครับไม่มี ผมว่า ยังรักกันดีอยู่ใช่ไหมคะ
ผมว่าอาจจะเป็นเรื่องของข่าวที่มันขึ้นมามากกว่าเลยทำให้ดูว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่จริงๆแล้วมัน มันมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ
ปัญหาอะไรครับ อย่างวันเกิดปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรที่เป็นพิเศษไหมคะหลังจากเตรียมไว้ไหมเรา เอ่อต้องถามเจ้าตัวครับผมว่าว่าว่าเขาจะว่างหรือเปล่าอะไรด้วยแต่ดูกันอีกทีแล้วกัน
เจอกันทุกเจอไม่ใช่ทุกวันเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าทำงานด้วยกันในช่วงนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยครับผม
จริงไม่มีอะไรหรอกครับผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบทุกคนต้องสบายใจหรือไม่สบายใจก็ตามเพราะ
สุดท้ายแล้วถึงแม้อนาคตมันจะเป็นไงมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอยู่ดีครับ
ขอบคุณครับ

อนเดิม
ซวแซวพี่ พี่แล้วล่ะ ถ่ายแล้วเด็ดสิบนัดค่ะทำไงดี

พี่น้อง ได้ได้ได้ได้
ขอบคุณ
ครับ เคลียร์ดีใช่ไหมพี่วันนี้
แค่ดีแค่ดี
อามาพร้อมยัง อันนั้นเลยทำให้ยาย่ายาย่าอยู่ตรงนี้ยาย่า พร้อมแล้ว

สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้บอก

ทำบุญ นี่ถาม

สวัสดีครับ

พี่พี่เรียบ
ร้อยนะคะ